จากนี้ไปความรักจะเป็นยังไงโอ้ฉันถามล้ำหน้าให้นิดนึงนะ
คืนดีมาอยู่ที่เขา และเขา แต่ตามดวงเนี่ยในห่วงเวลาจากนี้จนถึงกลางปี
หมายว่าไม่ว่าจะเป็นใครคุณหมอหรือใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา
มันเป็นห่วงเวลามันเป็นห่วงเวลาของความสัมพันธ์ในความรัก
แบบเป็นคู่รักที่แตกแยก
หมายไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลิกเสมอไปนะ
หมายความว่าถ้าเราดูคนนี้เป็นน้องเราเป็นคนที่เรารัก
เราบอกว่าอดทนประคับประคองให้มากที่สุด
ถ้ามันทำร้ายทำลายความรู้สึกของตัวเอง
แล้วสูญเสียจุดยืนในความเป็นชีวิตที่จะทำให้มีชีวิต
ก็เดินออกมาเถอะมันต้องจบเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาจบ
มันจะวันใดวันหนึ่งแน่ย้อนหลังไปประมาณปีกว่าเกือบสองปี
และไปถึงปีสองร้อยหกสิบกลางปีอย่างนี้เป็นต้น
แล้วมีชาวราศีไหนบ้างไหมฮะที่ ความรักจะต้องประคับประคองกันอย่างหนักเลยเนี่ยช่วงเนี้ย
ราศีพฤศพกับราศีพิจิก
จนถึงวันที่เท่าไหร่ฮะประมาณกลาง

ต้องถามอย่างนี้มันมีข่าวมาเยอะเหลือเกิน

อย่างที่สอง คุณเลิกกันเพราะโปรโมทโรงพยาบาล
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลยแย้ไม่ไม่ได้มีในหัวเลยอะ

คือเรื่องที่ว่าโปรโมทเนี่ยไม่เป็นไรใครจะคิดก็ปล่อยเขาไปดีกว่า
แต่ทีนี้จะมีคนที่ออกมาด่าเราว่าแบบ สมอะไรนะสมน้ำหน้า
โดนผัวทิ้งเลยติดเที่ยวนักติดปาร์ตี้นักอันนี้อย่าเสียใจ
รู้สึกว่า บางทีเนี่ยเวลาที่เราจะพูดอะไรผ่านสื่อ
หรือให้คนทั้งประเทศรับรู้เนี่ย
เราไม่จำเป็นต้อง เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรที่มัน แย่และเกิดขึ้นจริงทั้งหมด ทั้งหมด อืม
ไม่งั้นก็จะมีแต่ความเสียหายเกิดขึ้น
ก็อย่าด่าอะไรเพิ่มจริงขอร้องเพราะว่าเป็นผู้หญิงด้วยกัน
โดยเฉพาะผู้หญิงด้วยกันเวลาผู้หญิงมาด่าเยอะเนี่ย
รู้สึกเสียใจนะว่าโอ้โหแค่ฉันแต่งงานสามเดือน
ฉันหย่ากับเขาฉันไม่ได้ตังค์สักบาท
ฉันเสียอะไรไปตั้งเท่าไหร่งานแต่งฉันก็ต้องออกอะไรอย่างนี้
เราก็เสียเปรียบมากเราก็เสียเปรียบค่อนข้างมาก
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าอนาคตเนี่ยเราจะมีคนมาโอเคกับเราไหม
มีผู้ชายคนไหนที่จะรับตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็บาดเจ็บมากแล้วอย่าซ้ำเติมโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยกัน จะผ่าน
จะผ่านความบาดเจ็บนี้ไปได้ยังไงสำหรับแย้
สำหรับแย้คือไม่ดูโซเชียล
ได้เรียนรู้อะไรกับ สิ่งที่ตัวเองตัดสินใจที่ผ่านมา
ทั้งเรื่องแต่งงานนะทั้งเรื่องเลิก
โอเคก็ถ้าเรา ถ้าเราคิดว่าจะมีแฟน
แล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงตอนแต่งงานเนี่ย
อย่างของแย้เลยนะจริงแล้วมันมีอีกหลายแง่มุมมาก
แต่สำหรับมุมแย้เนี่ยที่แย้พลาดก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวเอง
เพื่อเขามากจนเกินไป
เราทำทุกอย่างเพื่อเขามากจนเกินไปจน
จนแย้คนแย้เวลาอยู่กับเพื่อนก็จะเป็นแย้
แย้เวลาอยู่กับคุณหมอ ก็จะไม่ใช่แย้ที่อยู่กับเพื่อน
แต่ความสุขของเราแท้จริงคือแย้อยู่กับเพื่อน

คือแย้คิดถูกว่าแย้ไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย
เพราะว่าอย่างหนึ่งคือยายคิดว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเงินก็คือศักดิ์ศรี
เมื่อเรามีศักดิ์ศรีปุ๊บเรามีความซื่อสัตว์กับตัวเราเอง
เราก็จะเราจะรู้สึกเลยว่าตัวเราเองมีค่า

คืออย่างนี้อย่างต่ำที่สุดก็ต้องรอให้พ้นกลางปีสองร้อยหกสิบเป็นต้นไป
แล้วดูในดวงนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่าวันหนึ่งหญิงแย้ก็จะมีชีวิตครอบครัว
คือเขามีผู้ชายที่มาสแตนบายรอเขาเนี่ยนะ

ที่สุด ก่อนก่อนที่จะไป
กลับมาบ้างไหม ก็ก็คือตอนที่ให้ข่าวไปแหละ

ถามว่าเสียโอกาสไหมก็ไม่เป็นไรหรอก

ยิ่งเราอายุมากขึ้นเราก็มีมีวุฒิภาวะมากขึ้น
โอกาสที่เราจะเจอผู้ชายคนนึงที่เรียกว่ารักเราที่ไม่ได้รักที่หน้าตา
หรือรูปร่างหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเจอผู้ชายดีๆมากขึ้นด้วย
ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเอง ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเข็ดหรืออะไรไม่เนาะอืม

สิ่งที่เตือนอย่างหนึ่งคือ อย่า เอาเวลานี้ซึ่งเป็นเวลาของรอยต่อในสิ่งที่ผิดพลาด
หรือเป็นสิ่งที่มันเป็นรอยสีเทาของดวงจิตของความรู้สึก
ไปเป็นเวลาที่เปิดให้คนอื่นเข้ามาเพราะมันจะเป็นห่วงเวลาที่อ่อนแอ
อย่าตีค่าตัวเองจากสิ่งที่เป็นปัจจุบัน ในความรู้สึก หรืออะไรก็ตามที มันจะน่ากลัวยิ่งกว่า อย่าไปตี อืม
ค่าว่าเวลานี้ใครเข้ามาก็ได้ไม่ได้นะต้องรักษาตัวเองให้แข็งแกร่งพร้อมที่จะมีใครไม่ได้พร้อมจะมีใครเพราะว่าไม่มีใคร
เพราะว่าเพิ่งสูญเสียไปอยากได้ใครอย่าเด็ดขาดอันตรายสำหรับคุณมาก
ได้หมดเลยทำไปเถิดจากนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
จากวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสิบแปด สิบเก้านะไปถึงสิงหาคมงานเพียบเลย
งานเพียบเลย หลังสิงหาจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เอาแล้วหลังสิงหาล่ะคะ
บางอย่างสิ่งที่แย้ทำแล้วมันไม่ใช่มันจะต้องเลิกบางอย่างจบไป
ผมบอกได้เลยว่าไอ้ธุรกิจร้านอาหารที่มันมีการขายเหล้า
สมมุตินะมันไม่ใช่ดวงเธอคือมันต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
มายาอารมณ์ในความคลั่งไคล้ น้ำแข็งใสได้ไหมคะอาจารย์
เขาเปิดน้ำแข็งใส แยกคิดแล้ว ถ้าทำอย่างนี้
เวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดต่อว่า ถ้าสิ่งที่ทำนั้นมันต้องเหนื่อยครั้งหนึ่ง
แล้วต้องเหนื่อยตลอดการตลอดไปต้องมีลูกน้องบริวารขนาดนี้ให้ได้สเกลนี้
แย้ไม่ได้โง่ขนาดนั้นที่จะคิดได้แบบนี้ เขาคิดของเขาไว้แล้ว
แต่มันสามารถจะมีสิ่งที่มาทดแทนแรงงานหรือว่าควบคุมคอนโทรได้

อะไรต้องเตือนไหมคะในเรื่องของอุบัติเหตุเจ็บป่วยไข้หุ้นส่วนทำธุรกิจอื่น
ดวงชะตานี้จะมีแรงกดดันแบบนี้ตลอดเพราะตามใดที่มีความดังชื่อเสียง
ก็มีคนทั้งรักทั้งเกลียดแต่ก็มีคนรักมากกว่าคนเกลียด
ข้อสองอุบัติเหตุเธอเป็นคนซุ่มซ่ามตลอดชีวิตอยู่แล้วเดินเตะนู่นชนนั่นปุ้งเป้ง
แอบเห็นใช่ไหม ไม่เลย ไม่มีเห็นไม่มีเห็น
บทเรียนเก่ามันเคยเกิดจะให้เกิดอีกเหรอ
ก็บอกแล้วนี่นะว่าจากนี้จะคบกับใคร
จะแสดงตัวตนในความเป็นตัวตน

เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราจะไม่ปกปิดไว้

เออ เหรอ

ถ้าเขาใช่เขาก็จะเข้าใจได้
คนยิ่งแก่มันยิ่งต้องเข้าใจเราได้สิเราเด็กอะ
เพราะเองแก่แล้วนะเว้ยนะข้ายังสาวนี่นะ

เรื่องเดิมก็คืออย่าไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง

ข้อคิดพูดไม่เก่งไม่ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว

ยากจังเอานี่พระตรีมุรติเทพแห่งความรักไปดีไหม
ให้สมรักสมหวังสมปรารถนา

ชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องง่าย

เกินกว่าที่เราจะรับมือได้

แต่ถ้าเป็นชีวิตคู่หนึ่งบวก

การเป็นคนนำ

ทุกอย่างสามารถทำร่วมกันได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้อง

ที่เรามีความเป็นเพื่อนให้กัน
มันสามารถที่จะประคับประคอง

ยาหรือต้องต้องคนนึงนำคนนึง มันมัน
จริงชีวิตคู่เรียนรู้ทุกวัน

ไม่มีวันไหนที่ไม่ทะเลาะ

ไม่มีวันไหนที่ที่จะต้องแบบ

เราจะไม่อยากไม่อยากจะกลับไปอยู่
ในบทบาทที่ใครต้องชนะ

แต่ก็อยากจะมีไหมก็อยากจะมีนั่นแหละ

แค่หายใจยังผิดแล้วเลยแต่วันนี้

จากกันมา ไม่จำเป็นจะต้อง
ไปด่าเขาไม่ต้องไปจำเป็น

หรือฝอยหาตะเข็บ เขาบอกว่าอือหือ

เราพูดถึงคนรักเก่าแค่

เพราะวันนี้เราเจอเรื่องเครียดกันเยอะแล้ว
แล้วก็พูดถึงคนที่เราจบกับเขาไปแล้วเนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชีวิตเราน่าจะสุขใจมากขึ้นนะฮะ กับดักในความรัก

จริงแล้วความรักไม่ว่าเราจะรักใคร

จะให้อีกคนนึงเติบโตในความเป็นเขา

อย่างคนเป็นเพื่อนกันแล้วถ้าเกิดยอม
และยอมยอมโดยไม่แสดงความเป็นตัวตน

เพราะฉะนั้นชอบถามผมเหลือเกิน
ทำไมคุณไม่แสดงความเป็นตัวตนของคุณอย่างที่เป็นนั่น

ฉันเป็นแบบนี้อย่างน่าเกลียดที่สุด
แล้วให้เขาศึกษาเข้าใจ
ว่าจะอยู่กับเราจะคุยกับเราต่อไหม

ให้เขารู้สึกดีว่าเราเชื่อฟังเขาเรายอมเขา
เพราะเพื่อนกันตลอดชีวิตคือคู่ที่แท้จริงในโลกของความรักครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญที่ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งในระดับหนึ่ง
ยิ้มแล้วก็มีสายตาที่ยังมีความหวังแล้วก็ยังมีความสุขให้เราเห็นบ้างค่ะ

เข้มแข็งเข้มแข็งขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ
พบกับรายการท็อกทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่ม
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สาม

ใครติดตามข่าวหน้าหนึ่งเป็นนักร้องท่านหนึ่งฮะ
ที่อยู่ดีไปประสบโดนแทงเขาไปโดนแทงวันที่สิบสาม
ซึ่งก่อนจะหมดเพียงห้าวัน
น้องวิวชัชวานอาสยามค่ะ
อาจารย์รู้ไหมฮะถ้าสมมุติคุณดูท็อกทะลุดาว
ถ้าคุณดูท้องทะลุดาวคุณจะไม่โดนแทงอย่างนี้
สาธุ วิวเป็นคนหนึ่งที่เชื่อทุกเรื่องที่เขาทักมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหน้าหรือแปลงหน้าศัลยกรรมหน้า
เปลี่ยนมาแล้วทั้งหมด
มันก็ดังนะแต่ทำไมมันไม่เป็นที่จดจำของคน
ดวงชะตานี้ควรจะถ้าดูนะ
ดาวพุทธคือดาวตัวแทนของการร้องรำทำเพลงเนี่ย

ควรจะเป็นดารานักแสดงมากกว่า
มากกว่าการทำเรื่องการร้องเพลง
มีสิทธิ์จะไปมีชื่อเสียงในต่างประเทศ